สวัสดี ค่ะ ข้าว ใส่ ไข่สด ใหม่ สวัสดีครับ ข้าว ใส่ ไข่ ให้เยอะนี่แหมกล้องเขามีแบบว่า
แท็กปุ๊บปุ๊บปุ๊บเข้ามาเหมือนเหมือนหนังผีไง อ่าแท็กเหมือนหนังผีไงปุ๊บปุ๊บปุ๊บเข้ามาเห็นไหมมันอะไร คุณเป็น อะไรแน่นอนดอล ลี่ดอลลี่ โอ้ย บ้าเฮ้ย
ไม่ได้เป็นอะไร ไม่ใช่ คุณเป็นอะไรขนจมูกมันยาวเหรอหรือ
มันเหมือนน้ำมูกจะไหลก็เลยซับมัน แองจี้เธอแต่งชุดอะไรของเธอ

คุณช่วยปิดเสียงโทรศัพท์คุณก่อนได้ไหมครับ ของ คุณ ของคุณนะเสียงโทรศัพท์คุณดังติ้งติ้งเนี่ยคุณปิด ของ คุณดังอยู่ฉันไม่ได้ นี่เลิกกินก่อนได้ปะปิดตั้งนาน แล้ว ใช่ไหม คุณคุณไม่โม
ของตัวเอง ของฉันก็ปิดตั้ง ไม่ใช่ของผมปิด

แต่เด็กแว้นแบบนี้มันได้เหรอ?

เขาบอกเป็นแฟชั่นใหม่เธอ คืออะไร อะ แก้ ผ้า

ถ่ายกับ มอเตอร์ไซค์ กุมอวัยวะของตัวเองเอาไว้แล้วก็ถ่ายรูปคู่กับมอเตอร์ไซค์ตัวเอง
มันเป็นเทรนด์ใหม่ แล้วก็เอามาลง
นี่นะครับ อริยบท ต่าง ลงในโซเชียลเนี่ยนะนี่
ถ่ายในสถานที่ที่เป็นสาธารณะนะครับแล้วก็ไปเผยแพร่ในโลกโซเชียลด้วย
ดังกล่าวเนี่ยเข้าข่ายความผิดฐานกระทำการอันควรขายหน้าต่อหน้าธนกำนันโดย
เปลือยหรือเปิดเผยร่างกาย หรือกระทำการลามกอย่างอื่นโทษนะฮะปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท แล้วก็
มีคดีหนึ่งนะครับนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ใดที่มีลักษณะอันลามก
และข้อมูลคอมพิวเตอร์นั้นประชาชนทั่วไปอาจเข้าถึงได้
จำคุกไม่เกิน ห้า ปี ปรับไม่เกิน หนึ่งแสนบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับ

ยืน ถ่ายรูปกับมอเตอร์ไซค์ตัวเอง ทำกัน
เอามือเนี่ยนะฮะบางทีก็จับกับจุ๊กรูไว้

คนนี้นะเขาน่าจะโชว์เลยคนนี้เอามือไฟหลังคนไหน

จริงป่ะคุณแล้วก็บอกพี่มดดำช่วยมือกุมให้ผมหน่อยได้ไหม

ไม่คุณทำได้ไหมถ้าบอกให้พี่มดดำ ให้ผมหน่อย เพื่ออะไร

เขาก็บอกว่าเป็นแฟชั่นมันเป็นการละเล่นของพวกเขาซึ่งก็ไม่ได้เขา
เขาก็บอกนะว่ามันไม่ได้อนาจารคือทุกคนอะ เหมือน กับยืน ปิด ไม่น่าจารตรงไหนไม่น่าจารตรงไหนไม่อนาจารตรงไหนวะ

แล้วถ้าเกิดผู้หญิงไปยืนแล้วกุมบ้างอะอนาจารไหม คุณ ไม่อนาจาร
มันเป็นโรคจิตนะผมจะบอกให้ คุณเนี่ยมันเป็นไอ้พวกโรคจิต มันต้องกุมยังไง ไม่ใช่ก็เขา
เขาบอกอุปกรณ์เนี่ยจะต้องครบเซตแล้วก็ต้องหาบรรยากาศที่ไหนเหมาะสุด
ฮะ

นี่ดูสิ นี่นี่นี่ ยังไงก็ต้องเปลี่ยนไหมแองจี้ยังไงก็ต้องปิด

เนี่ยตอนนี้ก็ต้องปิดข้างนึงเห็นไหมล่ะ

ไม่ใช่ผู้ชาย ส่วนใหญ่อ้วนไงกันในเธอ
แล้วก็แบบเอามาแชร์กันตามโซเชียลเยอะแยะที่จริงภาพเนี้ย แค่เนี้ย

แต่ละทีมแต่ละแก๊งแต่ละทีมก็ไม่เหมือนกันนะเธอ เออ เออ เอาโอเคแต่อย่างเงี้ย
ตำรวจกำลังตามสืบแล้วนะครับว่า จับสิ ใครไปลงเนี่ยเขากำลังนั่นแล้ว กำลังตามแล้วนะครับเอาเรื่อง เขาจับไหม จับสิ เออ
ขายลอตเตอรี่ก็ไปดูพร้อมกับเจ้าหน้า
พบว่านางสาวเอมออนสิริมนูนอายุ สี่สิบเจ็ด ปี แล้วก็นางสาวณัฐริกาปัชชาสุพรอายุ สี่สิบ ปี
ซึ่งทั้งสองคนนี้เป็นแม่ค้าขายลอตเตอรี่ยืนอยู่ข้างรถจักรยานยนต์สีน้ำเงิน
เอาป้ายทะเบียนเนี่ยแหละเด็ดพี่หนุ่มหนึ่งกไก่จอจานสี่
ฉีกผู้หญิงสองคนผู้หญิงคนหนึ่งอายุสี่สิบเจ็ดอะพี่
อีกคนนึงก็แบบว่าอายุสี่สิบเนี่ย

จากนั้นคนร้ายเป็นผู้ชายด้วยนะ
ใส่หมวกไอ้โม่งคลุมหน้าลงมาจากรถ

ผู้หญิงขับรถมอเตอร์ไซค์ ตัว เองขับรถเก๋ง เออ เออเออเออเออ
แล้วก็คลุมหน้าใช้อาวุธปืนไม่ทราบขนาดจี้บังคับ
ครับ อุ้ย เอาแผงลอตเตอรี่มา
แผง เนี่ยมี ประมาณ หนึ่งพัน ใบเอาไปทั้ง แผงเลยเหรอ

เพิ่งมา ตกใจ เหรอ? เยอะว่ะ

ชุดเนี่ย ถูก เนาะ อมไว้ นะ อมอม อมจะได้ไม่ต้องพูด
หรือเธอกินพีวันนี้ฉันสละให้เธอกินพีแปดสิบก็ได้จะได้ไม่ ฟุ้งซ่าน เข้าใจไหมเธอจะได้ไม่ โอเคกินซะหน่อยกินซะหน่อย

เรื่องก็ใช้คำว่าน่าสงสารเขาเลยดีกว่า
ซึ่งเขาก็ขายลอตเตอรี่มาทั้งช่วงนี้มันใกล้หวยออกเนาะ
นางก็ขายกันมาสองคนได้สี่หมื่นบาท
แล้วก็เหลือลอตเตอรี่เนี่ยอีก หนึ่งพัน ใบ
ซึ่งก็มันจะขายดีก็ต่อเมื่อแบบว่าใกล้ๆวันหวยออก

ด้วยความตกใจเนี่ยจึงไม่ได้ร้องให้คนช่วยจากนั้น
คนร้ายก็ได้ขับรถเก่งมุ่งหน้าออกไปที่ตำบลหนองรี
เจ้าหน้าที่ตำรวจติดตามขอภาพดูกล้องวงจรปิด
บริเวณใกล้เคียงฮะแล้วก็ร้านสะดวกซื้อเพื่อที่ได้จับกลุ่มคนร้าย
แก๊งนี้แล้วขับรถเก๋งมาปล้นมอเตอร์ไซค์แอง
จี้ หนึ่ง มูลค่าจะลืมว่าหวยใบละ
ดสิบคุณแม่พันใบ พันใบเท่าไหร่อะ
ก็ถูกไม่แต่เขางวดนี้เขาก็บอกว่าเขาไม่รู้จะเอาเงินไปแล้ว ร้อยใบก็
อะไรเหมือนกันเพราะว่า สิบ สิบใบก็แปดเท่าไหร่วะ
พันใบ สิบใบแปดร้อยร้อยใบแปดพัน
พันใบแปดหมื่น พันใบแปด
แปดหมื่นบาทเหรอ แล้วโดนไปอีกสี่หมื่นเงินสดอะ
ถ้าเกิดอย่างน้อยพันใบต้องมีถูกสองตัวแหละคุณแม่ มีไหม
แน่นอน เนาะ ยังไงนางก็ต้องถูกบ้างเนาะ
แต่ถ้าเอาไปแล้วมันถูกรางวัลที่หนึ่งนี่จะทำไงอะ ต้องโทรโอ้โหตายแล้วบุญหล่นทับไป
ไปปรึกษา ไม่แล้วเขาจำได้หรือเปล่าว่าจะทำยังไง ครูปรีชาเนี่ย ครูปรีชาก็จริง
หรือเปล่าก็ไม่รู้ ยังเพิ่งเริ่ม อ้าว อืม จบไปยังไงเรื่องนั้น น่ารำคาญหมดยังเนี่ย หมดแล้ว เป็นอะไรอะ อะไร อะไร หนักนะเนี่ยคุณเดี๋ยวผมจะบอกให้ หลังๆเนี่ย หนักอะไร ไม่ นะ จะรีบไปนะด็อกเตอร์ไว้
กระโปรงกระโปรงสั้นจูอย่างเงี้ยแล้วก็มานั่งไกว ห้าง ก็
ก็มันหาเสื้อผ้ามาให้แบบนี้ทำยังไงล่ะ

วิสามันใช่ไหม เอาว่าไง เออวิสัญญีมันหมอ วิสัญญีมันเป็นหมอวิสัญญีวางยาสลบ วิสัญญีมันสำหรับหมอไม่ใช่เหรอ หมอวิสัญญี หมอวางยาสลบ

วิสามันก็คือการฆ่าทิ้งใช่ไหมล่ะ

เลยพูดผิดพูด ถูกเลย เร็วเร็วเร็วเร็ว

นี่รายการออกรายการสดอยู่นะฮะผมให้ก สทชดูแล้วช่วยเรียกพี่ม้าไปด้วยนะครับ เหรอ

เพราะว่าโดนกราดยิงเลยนะคะ

นายคริสตอฟคาสตาเน่เนี่ยก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยฝรั่งเศสเนี่ยได้เปิดเผยว่า
ตำรวจสามนายเนี่ยพบเห็นบุคคลผู้ต้องสงสัยอยู่ที่ถนนลาซาเล่ในเขตของนอยดอฟ
ของเมืองสตาร์บรุกเนี่ยนะคะซึ่งก็เวลานั้นประมาณสักสามทุ่มได้
ตามเวลาของท้องถิ่นที่นั่นนะก่อนที่เจ้าหน้าที่จะเดินเข้าไปเรียกตัว
แต่พอไปเรียกตัวผู้ชายคนนี้เสร็จปั๊บแล้ว แทนที่เขาจะหันมา
เขากลับเอาปืนกราดยิงเข้ามาเลยนะฮะ ทางตำรวจก็ยิงกลับเข้าไปทันทีเลยนะ
โดยวิสามันฆาตกรรมคนร้ายรายนี้เนี่ยนะมาทราบชื่อทีหลังนะก็ชื่อว่า
กำลังเห็นชายคนหนึ่งเนี่ยได้รับบาดเจ็บก็เลยมีความ
รู้สึกว่าเอ๊ะสงสัยเพราะว่าเขาเคยออกข่าวกันแล้วใช่ไหม
ว่า คนร้ายเนี่ยมีบาดเจ็บ
ถ้าให้ใครที่ดูแล้วสงสัยมีการบาดเจ็บ

แล้วมันอยู่ ห่างจากจุดที่มันไปก่อเหตุเขาก็ เลยโทรไป

ผลปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้เขาก็โทรไป
แจ้งแจ้งตำรวจนะตำรวจก็รีบมากันเลยทันทีนะฮะ
นายเซคาร์ดเนี่ยอายุ ยี่สิบเก้า ปี
เกิดที่เมืองสตราบูกนะฮะแล้วก็เป็นที่รู้จักกันในหมู่ของเจ้าหน้าที่
ซึ่งก็หมายถึงว่าเป็นคนที่มีโอกาสเป็นภัยต่อความมั่นคงของชาติ
โดยเขาเนี่ยนะฮะเคยถูกตัดสินนะความผิดคดีอาญา ถึง ยี่สิบเจ็ด ครั้งเยอะมาก
รวมทั้งคดีปล้นทรัพย์ก็มีนะ
ฝรั่งเศสในเยอรมนีแล้วก็ในสวิสแลนด์
แม่งมันปล้นข้ามชาติข้ามประเทศกันไปเลยทีเดียว
แล้วก็ติดคุกอยู่เป็นเวลานานพอสมควรเหมือนกัน
หลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะกราดยิงนะ ฝรั่งเศสเนี่ย
เขาก็เลยระดมตำรวจทั้งหมดเนี่ยเจ็ดร้อยนายเนี่ยออกค้นหากันเลยทีเดียว

ผลปรากฏว่าใช่ไปเจอพ่อแม่คืออย่างนี้ไปไปเจออาวุธก่อน

ดังนั้นเนี่ยตำรวจเนี่ยจึงสงสัยนะ ว่าเป็นพวก

งานเหตุการณ์ที่ยิงกราดนี่นะ

แล้วทีนี้ก็มีการสืบกันไปก็ปรากฏไปเจอว่า
เขามีพ่อมีแม่มีน้องครอบครัวเขาเนี่ย
อีก สี่ห้า คนเนี่ยก็เป็นพวกเหล่าคลั่งศาสนาทั้งนั้น

เขามีการสืบแล้วเพราะว่ามีการเขาเรียกว่าอะไรอะ
เป็นคนหัวรุนแรงแล้วก็ทำความผิดมาเยอะ

ไม่ใช่ เออเขาบอกไม่ใช่เขาเขาเขาบอกไม่บอกไม่ใช่ไม่รู้แต่ ว่าหน้าก็เป็นพวกแขก บาง คนก็บอกว่า ใช่

แล้วโดยเฉพาะเขาบอกเป็นทั้งครอบครัวเลย

โดนโดนสอนตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ย

ไม่ได้กลับสารยังไม่กลับแต่จิตยังอยู่จิตร่องรอย

เจ้าพ่อเข้าทรงกาโม่

กลับมากับข่าวใส่ไข่เราไปดูที่ศาลเจ้าพ่อกาโมก
คุณหนุ่มคุณเอาอะไรใส่ปากคุณอะ กิ๊บกับกิ๊บกับ เปล่าไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่อันนี้มันคือไอ้ที่จากไอ้ไอ้
สิบเออฉันจับผิดเธอว่าเธอทำอะไร ศาลเจ้าพ่อกาโมเนี่ยอยู่ริมถนนสุขุมวิท เผาก็แล้วยกออกก็แล้วทุก ตบปากให้อ่านไปแล้ว
สิ่งทุกอย่างเอาออกก็แล้วไม่สามารถทำอะไรสารเจ้าพ่อกาโม่ได้
ล่าสุดเนี่ยคนก็ถามว่าศาลเจ้าพ่อกาโม่เนี่ยอยู่ที่ไหน
อยู่ริมถนนสุขุมวิทเนี่ยหลักกิโลเมตร หนึ่งร้อยเก้าสิบหกถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดเออเออ
เมื่อมันอยู่ริมถนนปุ๊บทำไมเขาถึงต้องลื้อออก

ดีมากคำถามที่ดีขอบคุณสำหรับการถามไม่กวนประสาทค่ะ

อคุณมีความจิตใจเอื้อเฟื้อเอื้อเผื่อแผ่มนุษย์เหมือนกันเหรอ
ไปกลับไปไหว้ไปถูไปไขนี่ไม่ได้นะ

ดัดจริตทั้งคู่จริงๆกูว่า
แน่ จริง ซึ่งมันอยู่ที่ตำบลสำนักท้อนอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองเนี่ย
ศาลเจ้าพ่อกาโม่เราเพิ่งมาเล่าว่าศาลเพิ่งโดนรื้อไป

ต้น โพยังยกเลย ไหว้นะ เออไหว้เขา

คืออย่างนี้สารกาโม่เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยนะ
เขาจะเป็นสารแบบว่าเก่าอันหนึ่งอยู่ใต้ต้นโพ

หลังจากนั้นเนี่ยศาลเนี่ยโดนเผา

สุดท้ายแล้วปรากฏมีคนไปถูกหวยหลายแสนบาท

ตอนนี้หายไปแล้วยกไปอีกแล้ว
รู้สึกอบตอบจเป็นคนเอาไปเธอ เพราะเขาบอกว่าอันตราย ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ชาวบ้านชาวช่องเขาเชื่อนะว่า จิตวิญญาณของศาลยังอยู่ตรงนั้น เขาก็เชื่อ ถู
ยืนตากแดดอยู่ เขาบอกมีพ่อค้าแม่ค้าหวย
ปกติเนี่ยแม้กระทั่งสารเจ้าพ่อกาโม่หายไปแล้วเนี่ยก็ยังกลับมากันอีกแล้วนะคุณ

ที่สำคัญตรงศาลนี้มีแบงค์กาโม่
เนื่องจากว่าเห็นไหมคุณหนุ่มเห็นไหม
แป้งมาหรือยังแป้งมาหรือยัง
จอมปลวกเนี่ย ผุดขึ้นมาเหนือพื้นดินเธอ นี่
ความสูงเนี่ยเกือบสามสิบเซน
นี่อะไรฝรั่งไม่ใช่ ไม่ใช่อีหนุ่มอีผีบ้าไหนฝรั่งล่ะ

นี่แหละเป็นการจงใจเจ้าพ่อที่จะ แสดงอิทธิฤทธิ์เธอ นี่ไง

เป็นเบาหวานแล้ว น้ำแดงตลอดเลยอะถวายอะ ทำไมอะ
ในที่สุดเมื่อวันที่สี่ธันวาคมที่ ผ่านมา ได้อ๋อนางขายลอตเตอรี่ตรงนี้เลย
มีผู้ที่ได้โชคได้รับจากการกราบไหว้เจ้าพ่อกาโม่เนี่ย
นำสารเล็กอย่างที่คุณบอกเนี่ยนะมาให้เจ้าพ่อ
เพื่อให้เจ้าพ่อกาโม่เนี่ยได้ สิงสถิตอาศัยเพราะ สมได้อยู่นะเพราะ
ท่านร้อนท่านร้อนท่านยืนอยู่นานละศาลอันใหญ่หายไป

เพราะว่า เสี่ยงเซียมซีเนี่ยเพราะว่า เขาเชื่อว่าเจ้าพ่อกาโม่เนี่ยจะมาผ่านเซียมซีเนี่ยเนาะศูนย์ เก้า สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ เก้า สามนี่ นี่ไงคุณแม่เซียม

ฝรั่งเห็นไหมล่ะผมบอกแล้วเมื่อกี้ผมเห็นฝรั่ง
คนไทยไหมอีบ้า เธอแล้ว ทำไมมันถึงขาวฝรั่งถอยไปดูดิเมื่อกี้ฝรั่ง ป่ะ
ถอยไปดูหน่อยถอยไปดูเมื่อกี้ฝรั่งป่ะ

คลิปฝรั่งมาเสี่ยงเซียมซี

ไหนล่ะเจ้าพ่อเข้าทรงเจ้าพ่อกาโมเข้าทรงใคร มีเจ้า

คนที่ยืนยันเขาบอกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ

แล้วก็ตาแดงกัดอ้ออาอียันอ้อกอ้าออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
ให้อยู่ที่นี่บอกว่าให้คนมานะว่าเราไม่ได้ไปไหนเรายังอยู่ที่นี่ เพอเจอ ก็ทางคนทางการเขาบอกแล้วเขาบอกเขาต้องเอาออก
ประชาชนจะโดนรถชนตายก่อนไหว้เจ้าพ่อ กาโม่งอะ ไม่ใช่ นี่ขนาดศาลเจ้าพ่อรื้อแล้วยังมากันขนาดนี้แล้วเธอคิดดูเขาบอกว่าตอนนั้นอะ ก็ดู ริมศาลอย่างเงี้ยดูสิ เนี่ย

แล้วก็ไปออกรายการเราสนุกสนุกนะ ชื่ออะไรนะที่ไปทุบศาลอะออกรายการมูไนท์อะ

ไปเอากำไร กำไรอะไร แล้วนี่คุณแม่ไป
เขาไปเอาเหล็กเส้นตามไอ้เสาเสาไอ้นั่นน่ะเสาสารภูมิอะ
ไปขายได้สาม สี่หมื่น เอาไป ขาย ใช่ อ้าวก็สมควรโดนล่าแล้วล่ะ น่า เกลียด เออ จ้ะ

พี่หนุ่มเทปล่าสุดพี่มดไปด่าเขาที่ว่าผีบ้าผีบอเลยที่ไปปราบในพิพิธภัณฑ์น่ะ

ผีที่ไปปราบที่ฝรั่งเศสไงที่เรานั่งหัวเราะกันนะเธอ

ตติ้งหนึ่ง เกือบเท่าละคร
ที่ว่าเป็นปีปีผีอยู่ที่ฝรั่งเศสนะนะ

เธอก็บอกว่าเขาเป็นคนที่แบบไปพิพิธภัณฑ์นะพิพิธภัณฑ์ลูฟของฝรั่งเศสนะ
เขาไปเจอแบบว่ารูปภาพผีเขาต้องไปปราบพิพิธภัณฑ์ทางการฝรั่งเศส
เชิญเข้าไปฉันบอกเอ๊ะหนูสติล่ะสติล่ะ

หมายถึงฝรั่งเศสให้เงินยี่สิบล้านไปปราบ ผีเหรอ เอ้า ไปเรื่องนี้ดีกว่าแห่ไหว้ต้นตะเคียนนะครับ
หลังเจ้าของที่เนี่ยฝันว่ามีเงินทองเต็มบ่อปลา หลังจากนั้นสูบน้ำออกมาไปเจอต้นตะเคียน ที่ไหน
จริงนี่อยู่ที่ตำบลคลองห้าอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี
นี่ครับประชาชนจำนวนมากเลยทราบข่าวครับว่าเจ้าของที่ดินเนี่ยไปขุดพบต้นตะเคียนนะครับ
ก็เลยแห่กันไปจุดทูบเทียนขอหวยจากต้นตะเคียนขนาดใหญ่เป็นจำนวนมากเลย
นี่ โดยที่บ้านหลังดังกล่าวนะครับปลูกสร้างอยู่ริมบ่อปลามีต้นตะเคียนขนาดใหญ่ความยาวประมาณแปดเมตร
ลำต้นเนี่ยเริ่มเปราะบางแล้วนะครับซึ่งเจ้าของบ้านเนี่ยได้เช่ารถแบ็คโฮขุดขึ้นมาไว้ด้านบนนะครับ
เพื่อให้คนนั้นไปกราบไหว้ขอโชคลาภ
ภายในบ่อปลานะครับมีการสูบน้ำออกจนหมด
แล้วก็ใช้คนเนี่ยลงไปงมค้นหาตามเลนที่ยังมีช่วงยอดลำต้นตะเคียนนั้นหักจนติดโคนโผล่ขึ้นมา
แล้วก็มาเรียงกันอยู่ในภาพที่สมบูรณ์นี่เห็นไหม
ทางด้านในพิกุลนะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านก็เปิดเผยนะครับ
บอกว่าประมาณเดือนมิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดเนี่ย มีผู้ที่เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้
ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง จนมีเงินเนี่ยมาซื้อที่ดินแปลงนี้ ไว้

คือถูกหวยรางวัลที่หนึ่งมาแล้ว เขาไปฝันว่า

เงินทองมันเต็มบ่อไปหมดเลย
แล้วก็ฝันว่ามีจระเข้ตัวสีขาวอยู่ภายในบ่อด้วย
นอกจากนี้นะยังมีการเอะใจนะครับว่า
ไปพบปลาดุกที่เลี้ยงอยู่ไว้เนี่ยอายุประมาณ สี่ห้า เดือน

จึงสูบน้ำออกจากบ่อจนเกือบแห้ง

ปรากฏว่าไปพบว่ามีต้นตะเคียนนั้นลอยอยู่ในบ่อน้ำ

เธอเธอ เธอไปหุ้นซื้อที่กับเขาเหรอ ฮะ
เธอตื่นเต้นมากกว่าเจ้าของที่ เหรอ เออมันเกินไป ฉันนึกว่า เธอไปหุ้นกับเขานี่ ครับบอก
ลำต้นนี่โผล่ขึ้นมาเห็นเด่นชัดมากนะครับ
จากนั้นเขาไปนิมนต์พระมาประกอบพิธีเชิญดวงวิญญาณต้นตะเคียนเออ
ปรากฏว่า บอกให้ขึ้นมาบนดินโดยที่พระเนี่ยทำพิธีอัญเชิญแจ้งว่า
ตะเคียนต้นนี้เนี่ยมีอายุนะ
ปีเหรอ เออเก้าร้อยสองปีท่านว่างั้น

ตะเคียนนะลอยน้ำ ดีเหมือนกัน ก็ไม่แน่ที่ว่าอาจจะถูกก็

นางถูกจากลอตเตอรี่อย่างนี้แซงที่ดินของเขามาก่อนเนาะ ที่ดินของเขา
เพราะว่าเขาแบบว่าถูกลอตเตอรี่ออกมาซื้อที่อะ
นางถูกเท่าไหร่ก็ไม่รู้เออ

ก่อนที่จะไปโพลนางงามนะคะ
เรามาดูเรื่องราวดีของแบรนด์กันดีกว่า
ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ยนะคะ
แบรนด์เขามีกิจกรรมสุดพิเศษค่ะที่อยากจะชวนแฟนข่าวใส่ไข่นะคะ
ไปร่วมกิจกรรมแคมเปญขอบคุณการให้ที่ประเมินค่าไม่ได้

จัดขึ้นในวันเสาร์อาทิตย์ที่ สิบห้า สิบหก ธันวาคม
รมิตลานหน้าลิฟต์แก้วเนี่ยตกแต่งเป็นลานแห่งความสุข
ให้ก็เข้ากับเทศกาลปีใหม่ที่จะถึงนี้ด้วยฮะ

เพราะว่าแบรนด์เนี่ยเขาจัดชุดของขวัญชุดพิเศษนะครับ
ที่คัดสรรมาเพื่อเป็นการขอบคุณโดยเฉพาะ
เพราะแบรนด์เนี่ยนะครับเชื่อว่าการมอบสุขภาพที่ดี
คือของขวัญที่มีค่าที่สุดเพื่อทุกคนที่ทุกท่านรักครับ
เฉพาะเทศกาลปีใหม่นี้เท่านั้นนะคะ
เพียงคุณซื้อชุดของขวัญจากแบรนด์
ณจุดขายตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป
ยังได้รับการ์ดดีไซน์สุดพิเศษ
น้องมะม่วงถึงสิบแบบด้วยกัน
จัดทั้งทีนะครับต้องมีความสนุกมาให้แบบจัดเต็มนะครับ
วันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้มีขบวนพาเหรดนะครับ
แล้วก็มีมินิคอนเสิร์ตจากพรีเซนเตอร์สุดหล่อถึง สาม คน
นั่นคือปั้นจันปรมะนะครับ
มีบิ๊กสรุตนะครับแล้วก็มีเกรซวรินทร์ครับ
และวันที่สิบหกธันวาคมพบกับกิจกรรมเวิร์กช็อปนะฮะ
ไอเดียสร้างสรรค์สุดเก๋ Basket of Love

ปีใหม่นี้ตอบแทนการให้ที่ประเมินค่าไม่ได้
ด้วยของขวัญชุดพิเศษจากแบรนด์ช็อปจุใจเต็มอิ่มแน่นอน
แองจี้เธอจะไปให้ใครคนพิเศษ
ไม่ให้ค่ะคุณแม่ให้พี่มดเพราะพี่มดเป็นคนพิเศษสำหรับหนู
หนูคิดว่ากระเช้าเนี่ยพี่หนุ่มน่าจะเอากลับบ้านไป ใช่ ทำไมอะ เอาอยู่แล้ว เธอเธออยู่
กับกัญชัยเยอะๆนะเดี๋ยวนี้เธอเต็มไปด้วยความปลอม เอามาหิตความปลอมมันอยู่ เอามาหิตเนี่ย
กับตัวเธอเยอะเหลือเกินทำไมเธอไม่ซึมซับความบริสุทธิ์จากฉันไปบ้างวะ

ว้า นางบอกความบริสุทธิ์เอานี้

กลายเป็นประเด็นร้อนแรงในโลกออนไลน์เลยทีเดียวนะฮะ
อย่างติ๊กเจษฎาพรระหว่างไลฟ์พูดคุยกับแฟนคลับเนี่ย
แล้วก็มีคำถามว่าตอนนี้พี่ติ๊กมีผลงานละครอะไรบ้าง
ซึ่งพี่ติ๊กก็ได้ตอบว่ากำลังถ่ายละครคู่กับนางเอกคิมเบอรี่อยู่
พี่ติ๊กเล่นคู่กับพี่คิมคือพี่ติ๊กเล่นเป็นพ่อใช่ไหมคะ
คือติ๊กอะ เป็นพระเอกใช่ไหม นางเอกคือคิมเบอรี่
ถามคุณติ๊กเจษฎาพรในระหว่างไลฟ์อะ พี่ติ๊กเล่นกับพี่คิมเล่นเป็นพ่
คือเด็กมันเปรี้ยวอะเข้าใจใช่ป่ะ เหมือน คุณหนุ่มคุณหนุ่มเล่นละครกับใครอะคุณหนุ่มเล่นกับคุณม้าอะคุณม้าเล่นเป็นแม่ใช่ไหมเออเออ เออ
อย่างเงี้ยเหรอเอออะไรอีก
แต่ก็ไม่ได้ว่า ไกลกันมาก เลยนะ เขา เขาเขาอำเล่นใช่ไหม ก็ไม่รู้ล่ะ

จังหวะนั้นเองพี่ติ๊กตัวติ๊กเจษฎาพรแอบอึ้งไปเว้ยพี่
แล้วก็มีการหยอกล้อ กันเล็กน้อยก่อนจะจบการไลฟ์
หลังจากนั้นมันถึงมีกระแสวิภาควิจารณ์กันเยอะไง

พี่ตูนว่ามากกว่าชอบเออชอบพี่ตูนมากกว่าชอบพี่ติ๊ก
คือชอบตูนบอดี้สแลมมากกว่าติ๊กเจษฎาพร

มันก็แบบว่ามีการแอบหยอกเล่นกันแบบว่าก่อนจะจบไลฟ์อะไรอย่างเงี้ย
พร้อมข้อความระบุว่าขอบคุณสำหรับไลฟ์วันนี้นะคะ

ติ๊กทำให้ไลฟ์สนุกขึ้นมากเลย
จะเรียนรู้และนำไปปรับปรุงในขั้นต่อๆไป

ไปด่าว่าเขาแก่เป็นพ่ออะไรอย่างนี้

แต่ถ้ามุติจะเทียบรุ่น
ก็น่าจะเป็นพ่อของพวกเด็กๆนี่ได้ นั่นแค่นั้นเอง อะได้ได้ อืม
น่ารักดี ถ้าอายุสามพี่หนุ่มถ้าเธออายุสามสิบลูก ยี่สิบ แต่ว่าไม่ได้นะ พี่หนุ่มมันหน้าหนุ่มมากเลยนะ คือเล่น สมัยนี้มันมีโบ เป็นธรรมดาครับผมไม่ใช่ไม่ได้บอกผมกินโทมิน

ก็ถึงกินแล้วถึงซื้อมามาขาย เหรอ

อ้าวรอบ ทำไมเธอหน้าด้านขนาดนี้วะ
ทำไมล่ะอ่านสิ เร็ว อ่าน Miss Universe มึงจบไปยังไง รอบ พรีมี

อะไรคือรอบ prelim ไม่รู้ รอบ prelim เนี่ยเขาเรียกว่า preliminary เป็นรอบที่เหมือนสุกดิบอะ แบบ รอบสุกดิบเป็นรอบที่แบบว่าเป็นการ มันแปลว่าอะไรวะพี่ เออเออเออรอบแบบโชว์ แล้วยังไงแล้วยังไง
เก็บคะแนนนะก่อนที่จะมี
การประกวดจริงในวันที่ สิบเจ็ด ก็ เรียกว่านางงามเนี่ยนะ เออ
เรียกได้ว่าสวยสับกันมาแบบว่าโอ้โหทุกคนไม่มีใครยอมแพ้ใครกันเลยทีเดียว
โอ้โหก็รูปร่างก็ดีมากสวยมากแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นชุดราตรี
ซึ่งออกมาทีละประมาณ หก คน แล้วก็มาแนะนำตัวเองว่าชื่ออะไรมาจากประเทศอะไร

ชุดต้องเตรียมกันเองป่ะ
ชุดไม่เตรียมกันเองอันนี้ชุดว่ายน้ำนะออกแบบโดย ท่านหญิง
ซึ่งแบบว่าได้รับการออกแบบได้อย่างสวยงามมาก
มีหลายแบบแล้วก็หลายโทนสีกันเลยทีเดียว
มีหลายๆคนเนี่ยนะคะมักจะถามดิฉันมากเลยทีเดียวนะคะว่า
ซึ่งดิฉันเองก็ไม่กล้าเหมือนกันนะนะ
คือเดาไปเนี่ยนะจริงเขาไม่ได้เดาหรอก
แล้วผลปรากฏว่าก็ถูกมากซะเหลือเกิน
ชัดเจนแล้วก็เด่นมากๆในปีนี้นะ
เราต้องบอกกันเลยนะคะว่า
เป็นเมืองผู้ชายก็หล่อผู้หญิงก็สวยนะ สวย
ประเทศในอาเซียนเราเนี่ยถ้าสมมุติจะพูดถึงฟิลิปปินส์เนี่ย
เป็นผู้หญิงสวยผู้ชายหล่อนะ

คือนางงามอเมริกาเนี่ยนะ

แต่ที่น่ากลัวแล้วก็มาแรงมากๆเลยทีเดียวเนี่ยนะคะ
เป็นหมอด้วยนึกออกไหมแล้วก็รูปร่างดีสูงใหญ่มากเลย
สวย แต่นะในสายตาของดิฉันเนี่ยกลัวที่สุดนั่นก็คือม้ามืด
นางพูดได้ถึงสามภาษา ใช่ นะดูเอาไว้ดีจับตาดูไว้ให้ดีเพราะแล้วชุดสวยนะ
ที่เป็นตัวเตี้ยๆเนี่ยแต่ว่าอยู่ๆเนี่ยมันก็มาปึ้งเลย นาง
ของมัน pattern ของของของของความงามเอาเอาเรื่องความงามก่อนใช่ไหมก็จะ pattern ยังไง
กันและชัดเจนนั่นก็คือการที่ได้อยู่ในทุกๆวัน แล้วก็จะเห็น
ว่าแต่ละคนเนี่ยนะมีบุคลิกภาพอย่างไรมีความคิดเห็นอย่างไร
ฉลาด ขนาดไหนนั่นแหละประมาณนั้น โอเคนะครับเอาพักก่อนนะครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับวัน
เกิดคุณหนิงปณิตา คุณเลยพอแล้วนะ อุ้ย เหรอ อะเดี๋ยวกลับมาครับ เออ อวยพรแล้วบอกอย่ายุ่งเรื่องชาวบ้าน ก็ให้นักหนาฉันด่าไงเธอ เออ
มาเธอดอกไม้เนี่ยเต็มรถตู้เธอเลย
ใคร ให้อะใน วันครบรอบวันเกิดสามสิบเก้าปี

คุณเด็กกว่าคุณคุณสี่สิบสองใช่ไหม

เต้าชั้นหนิงแอปนะสามสิบเก้า นี่นี่
นี่ดอกไม้นะครับดอกไม้

น้ำตาจะไหลของใคร ไม่ไม่กระบวนการเพื่อนเขาเถอะ อ๋อเพื่อนเพื่อนเหรอ
นะครับ ซึ่งหลังจากนั้นถึงจะเฉลยเฉลย

แล้วก็ได้เขียนแคปชั่นในโลกโซเชียลไว้ด้วยนะครับ บอกว่า Happy Birthday นะจ๊ะหนิง หวังว่าจะชอบในสิ่งที่ตั้งใจทำให้
ขอให้หลังจากนี้ชีวิตของพี่จะมีแต่เรื่องดี
ไม่มีเรื่องอะไรเข้ามาทำให้พี่ไม่สบายใจอีก

แค่ดอกไม้เองเหรอ ขอให้หนิงมีความสุขมากๆนะครับ

ลดลง เห็นในไอจีหวานหวาน

คุณออกรายการอยู่คุณน่าเกลียด
คุณพูดจาไม่เพราะนะผมเห็นนะว่าคุณพูดอะไรเนี่ย เออ

ได้แค่ดอกไม้เหรอเรา ได้ถุง เราได้ถุงสีส้ม เอาลาลาลา

ไปก่อนนะครับวันอาทิตย์นี้ ขอให้ ถูกหวยกันทุกคนนะครับ อะไรอะ
เจอกันใหม่วันจันทร์ครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ